ต้องระวังกันทุกคนล่ะค่ะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อันดับแรกนะ
ใครขี่ใครซ้อนต้องใส่หมวกกันน็อกและที่สำคัญเกาะแน่นหน่อยนะน้องนะ
อันนี้คุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีซ้อนมอเตอร์ไซค์ลูกชายนะคะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นจังหวะคุณยายแกหลุดออกมาจากรถมอเตอร์ไซค
แล้วล้มถลายไปกับพื้นอะ แล้วคุณยายแกอายุเจ็ดสิบแปดปีมาก ครับ
เจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะ เคราะห์ดีที่แกไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ก็เจ็บอะแกบอกแกเจ็บสะโพกอะค่ะตรงนี้นะคะคือหน้าร้านอาหารใน
กระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ได้คุยกับคุณทวีทรัพย์ทนหมื่นวัยก็คือคนที่วิ่งเข้าไปช่วยคุณยายเนี่ยแหละค่ะ เธอเล่าบอกว่า กำลังนั่งเล่นอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถเบรกดังเอี๊ยดลั่นเลยนะคะ
พอเดินออกมาดูหน้าบ้านเนี่ยตอนแรกมองไม่เห็น
เพราะตรงนั้นมันมีพุ่มไม้ต้นไม้อยู่ต้นไม้มันบัง
แต่พอเดินออกไปดูเสร็จอุ้ยเห็นยายคนนึงแกนั่งอยู่กับพื้น

สาเหตุคือพอดีมอเตอร์ไซค์มันลื่นสาย
คุณเห็นเส้นเส้นขาวไหม

คือมันลื่นทรายแล้วก็เลยทำให้รถเสียหลักเนี่ย
จังหวะเสียหลักนี้แล้วก็เลยสะบัดคุณยายแกร่วงลงไป
และลักษณะคือซ้อนสามไง ครับอยู่หน้าบ้านแต่ว่าร้านมัน เห็นแค่ยายเขาจับจับเอวอยู่ ไม่ไม่ไม่มีบาดแผลค่ะ อยู่กับฟุตบาทจะเป็นริมเลยนี่ มีบาดแผลไหมครับ อ๋อ

เอาเป็นว่าคุณยายแกก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ก็สามารถลุกขึ้นมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ลูกชาย

คือไม่ใช่ทุกเคสโชคดีแบบนี้

คุณคิงบอกว่าเหมือนเรื่องของคุณย่าเขาเลย
แต่ว่าคุณย่าเขาไม่ได้ไม่ได้โชคดีแบบนี้